ส่วนหนึ่งคนที่ยังคงเดินหน้าหาหลักฐานต่างๆต่อไปก็คือสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับ
เมื่อวานนี้พี่เต้เนี่ยพาสื่อมวลชนไปนั่งเรือสำรวจกล้องวงจรปิดที่วัดลุ่มคงคารามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ไปเดินสำรวจริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
พาช่างภาพไปด้วยนะฮะ พี่เต้นี่ถึงขั้นลงทุนถอดรองเท้าลงไปเดินคุ้ยกองขยะเลยแบบนี้ ฮะ โอ้โหพี่เต้แกลุย จริงๆ เออพยายามจะหาหลักฐานด้วยตัวเองแต่ไม่เจอครับ โอ้ ทุ่มทุน สร้าง มากค่ะ โอ้ยระวัง

ชาวบ้านที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเนี่ย

หรือว่าผ้าสีขาวให้แจ้งมาที่พี่เต้ได้เลย

จากนั้นพี่เต้เดินไปที่ประตูระบายน้ำคลองบางกรวยครับ

แต่คุณผู้ชมเจอคราบเลือด

ลงก้มลงไปดูเอ๊ะเลือดอะไร
เต้ก็คิดเอาว่า น่าจะเป็นเลือดคนนะ
จึงขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่เอาไว้ก่อนครับ
จากนั้นพี่เต้ไปที่สะพานเจษฎาบดินทร์

เป็นช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาที
ถึง สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
ภาพนี้มันจับภาพสปีดโบ๊ทได้ลำหนึ่งครับ
แต่ว่าลำนี้มีคนในเรือสามคน

ต่อมาเป็นช่วง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาที

ก็เป็นสปีดโบสต์ลำที่คุณตังโมนั่งอยู่
ขับผ่านสะพานเจษฎาบดินไป
จนกระทั่งถัดมาสามทุ่มแล้ว

กล้องวงจรปิดจับภาพเรือสปีดโบ๊ทขับย้อนกลับมา
แต่มันบอกไม่ได้ครับว่าไอ้เรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือของคุณตังโมหรือเปล่า

หลังจากนี้พี่เต้จะส่งภาพวงจรปิดทั้งหมด
ไปให้โปรดิวเซอร์ยุงช่วยทำให้ภาพมันชัดเจนขึ้นครับ
หลังเสร็จสิ้นภารกิจที่สะพานเจษฎาบดินแล้ว
เต้ก็ย้อนกลับไปที่ประตูระบายน้ำคลองบางกรวย
เพื่อจะหวังเอาตัวอย่างเลือดไปตรวจ
แต่ปรากฏว่ามีคนทำความสะอาดเลือดไปแล้ว

ใครมาล้างคราบเลือดไปแล้วก็ไม่รู้ครับ
ซึ่งลูกจ้างกรมชลประทานชื่อว่านายสำราญเนี่ยที่ดูแลประตูระบายน้ำ

ผมนี่แหละเป็นคนล้างคราบเลือดไปแล้วครับ

เลือดปลาดุกที่คนงานก่อสร้างตกได้แล้วก็มักจะเอามาปลดเบ็ดตรงนี้แหละ

มันก็เลยอาจจะมีเลือดประดุกเนี่ย

ส่วนมันจะมีรอยลากที่พบใกล้กันก็เป็นรอยลากถังใส่ดินมาปลูกต้นไม้

พี่สำราญที่เป็นลูกจ้างกรมชลประทานเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวกับคดีของคุณแตงโมแต่อย่างไรนี่
จะเป็นจุดที่คนจะเอาแหมาหวานกัน
จับปลาดุกนะฮะ ค่ะ
พี่เต้ก็ลงพื้นที่หารักฐานกันแทบทุกวันเหมือนกันเนาะ

แต่ทำไมถึงล้างเราบอกให้การพื้นที่ไว้ไม่ใช่เหรอ